มาดูคลิปคลิปนี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นบ้างแล้ว
เพราะว่าแชร์อยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ
เป็นคลิปที่มีตำรวจขี่รถจักรยานยนต์
ประกบกับผู้ชายคนนึงที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่
แล้วมีจังหวะที่เห็นชัดเลยว่าตำรวจถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนั้น
เขากลิ้งตกไปข้างทางไปดูภาพกันค่ะ
นี่ค่ะเพจเฮียขับรถนะคะ
คำถามคือตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

ทำไมตำรวจต้องขี่ประกบแล้วถีบรถเขาขนาดนี้นะคะ

ไปคุยกับเจ้าของกล้องหน้ารถนะคะ

ว่าสองคันนี้ไล่กันมาตั้งแต่ตรงจุดไหน

ตัวเขาเองมองว่าตำรวจอาจจะทำเกินกว่าเหตุนะ
เพราะว่าหลักปฏิบัติในการสกัดจับรถที่หลบหนี
มันน่าจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ค่ะ
ตำรวจ เหมือนพยายามทำสัญลักษณ์ให้จอดเข้าข้างทาง แต่ไม่แต่ไม่จอด ใช่ ใช่ใช่อาจจะมีประมาณนั้นมาแล้วแต่ ตกใจมากเลยครับคือ ภาพที่เราเห็นตกใจเลยนะ ก็คือเป็นเป็นลักษณะเหมือนมีอะน่าจะเป็นเท้าแหละยันออกมาภาพที่เห็น ครับชัดเจนเลยตรงนั้นตรงนั้นก่อนจะถึงเหตุที่ที่เกิดเหตุคือมันจะเป็นสามแยก

เพราะว่าถ้าตามหลังมาตั้งแต่ทางเดียวกัน

แต่อันนี้พอเลี้ยวปุ๊บก็มาเลยประมาณสองสามร้อยเมตร

ตามว่าวิธีการจับกลุ่มเขาเขาเป็นยังไงของของตำรวจ
แต่ว่าในทางมนุษย์นะครับ

ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของคนเจ็บด้วยนะคะ
นางอาอีซะศรีเป้า
บอกว่าเห็นคลิปแล้วโอ้โหตกใจมาก

ถ้าเกิดทำอะไรผิดกฎหมายหรือยังไงเนี่ยก็
ขับตามถ่ายป้ายทะเบียนแล้วก็ยังไงมันไม่ควรจะไปถีบรถขนาดนี้
เพราะถ้าเขาเสียชีวิตขึ้นมาจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ส่งตัวแทนไปเยี่ยมลูกชายแม่แล้วนะคะแม่บอกแบบนี้
ทางครอบครัวก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรขอแค่ค่ารักษาพยาบาลกับค่าซ่อมรถ
ส่วนค่าทำขวัญก็แล้วแต่ตำรวจจะพิจารณาแต่ตอนนี้ก็
พอมีตำรวจมาช่วยเหลือรับผิดชอบเนี่ยแม่ก็สบายใจขึ้น
แม่สุดเลย คือรับสภาพตรงนั้นไม่ได้
เพราะว่าคือทำเกินไปเหมือนแม่บอกว่า
คือถ่ายรูปรถทะเบียนรถก็จำได้ คือขี่ตามมาก็ได้เขาไปไหน
โทรแจ้งก็ได้คือไม่ต้องถีบถึงขนาดนั้น
คือสกัดให้ตำรวจออกมาพารถมาคือสกัดจับตรงไหนก็ได้
คือดูว่ามีอะไรแต่นี่พอจับแล้วมันก็ไม่มีอะไร
บางทีช่วงนี้ที่ว่าเขายัดยาให้เด็กยัดยาให้คนนู้นคนนี้
เด็กมันก็กลัว ที่ตัวน้องนั้นไม่มีไม่มีอะไร
คือเขาจะเลี้ยวกลับเขาจะกลับมาบ้าน คือจะกลับมาบ้าน
ทีนี้แต่เพราะว่าดูเขาหันไปมองอยู่ข้างหลังคือตำรวจไล่มา
เขาก็หนี คือความตกใจความกลัวตรงนั้น
แล้วแม่บอกว่าก็ถามลูกชายนะว่าหนีตำรวจทำไม
ลูกบอกว่าเห็นด่านแล้วตกใจเพราะไม่มีใบขับขี่โอ้โหเนี่ย
อืมแต่ถูกถีบรถแล้วก็ตกไปข้างทางบาดเจ็บนะคะ ครับ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปถนนวัดโคกยางนาเมืองเพชร
ก็อยู่เยื้องกับบริษัทไม้แห่งหนึ่งเป็นถนนสองเลนค่ะ
ข้างทางเป็นป่ายางนะคะรถของคนเจ็บเนี่ยตกลงไปมันมี
คูน้ำเล็กอยู่ยังมีรอยเหมือนเหมือนกับแบบล้อพุ่ง
ไปอะค่ะ พันตำรวจโทโชคทวีจันทองอ่อนรองผู้กำกับฝ่ายสืบ
บอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เรียกสายตรวจคนนั้นเนี่ยนะคะ
ตามคลิปภาพอะค่ะมาถามข้อที่จริงแล้วได้ข้อมูลมาว่า
วันนั้นน่ะตำรวจตั้งด่านตามแผนพิทักษ์เมืองแล้วก็มีรถจักรยาน
ตำรวจสายตรวจที่อยู่ที่ด่านก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
แต่ปรากฏว่าคนเจ็บเองเขาก็ขี่หนีไปไกลเป็นสิบกิโล
ผ่านห้าตำบลสองอำเภอจนไปเข้าเขตอำเภอเมืองกันตัง
เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูทรโคกยาง
ก็ขี่เบียดกันอยู่หลายรอบจนไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
ตัวคนเจ็บเนี่ยนะเหมือนกับขี่เบียดรถสายตรวจก่อน
อันนี้ตำรวจเป็นคนให้ข้อมูลนะคะทำให้รถมันยิ่งเบียดกัน
ทีนี้ค่ะเหมือนกับว่ารถของคนเจ็บเนี่ยเขาก็เสียหลัก
แต่พอกลิ้งไปแล้วรถล้มไปแล้วเนี่ย
ก็ได้มีการติดต่อญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทางตำรวจเองก็ช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ตอนนี้ทางครอบครัวของคนเจ็บก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้ว ครับ
ว่าเขามาแล้วเห็นจุดตรวจแล้วเขาก็เลี้ยววัวกลับ
แล้วก็ตำรวจที่ไล่ตามคือตำรวจที่เป็นชุดชุดสเกาะชุดชุดไม่ใช่ที่ที่จุดตรวจ
ชุดที่ดูต้นทางดูก่อนก็เลยไล่ไป
ไล่ไปก็ระหว่างที่ไล่ก็มีการพยายามที่จะหนีแล้วก็พยายามที่จะเบียดเจ้าหน้าที่ด้วย
กล่าวอย่างนั้นครับแต่ก็พอเรามาเห็นตามคลิปก็ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือ รถของผู้ก่อเหตุก็เสียหลักลงข้างคลองไป
เขาพยายามที่จะมาเข้ามาเบียดเรายกขามันเกิดแบบหลายรอบแล้วนะมันเกิด
เมื่อเกิดกว่ากว่าจะถึงจุดนั้นมันมีเหตุการณ์หลายอย่างมาก่อนแล้ว
ก่อนแล้วพยายามจะจะเบียดให้ได้เพื่อให้ให้เราเสียหลักเหมือนกัน
แล้วทางสายตรวจนี้ได้มีการแบบว่าฆ่าโทษไว้หรือหรือลงโทษทางวินัยอะไรไหมครับ
ผู้กลับก็เรียกมากำชับแล้วก็ หลังจากนี้ก็คงคงต้องเรียกมา ให้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตำรวจก็บอกในลักษณะที่ว่าตัวคนเจ็บนั่นแหละ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเบียดตำรวจก่อนก่อนที่จะเห็นภาพตามคลิป
เบียดอยู่หลายรอบตำรวจเองก็เลยต้องยกเท้ายกขาขึ้นมากัน
มันก็เลยเกิดจังหวะเหตุการณ์อย่างที่เห็นภาพกันไป
ทีนี้ค่ะคำถามก็คือแล้วจริงแล้ว
หลักการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เวลาที่ต้องสกัดรถที่หลบหนีเนี่ย

จริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการวิทยุแจ้งกัน
แต่เหตุการณ์ตามคลิปนี้ทางตำรวจบอกว่ามันก็เป็นเหตุเฉพาะหน้า

ก็ลงโทษทางวินัยตำรวจที่อยู่ในคลิปแล้วนะคะ
นี่ค่ะก็ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
ส่วนคนเจ็บตอนนี้คุณหมอก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ก็เป็นมีแผลถลอกปวดหัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าตำรวจก็มาเยี่ยมมาชดเชยมาเยียวยาอะไรพวกนี้ให้แล้ว
ใช่เขาบอกเขาก็เคลียร์กันได้ลงตัวนะคะ